คำถามเดียวข่าวนี้อยากอ่านเองไหมอยากอ่านเองไหม

ข่าวนี้ไงน้องคะแนน
พร้อมกับคลิปและภาพที่อยู่ข้างใน

ดอมคุณไม่รู้จักรถคะแนนเหรอ?

คุณไม่รู้จักน้องคะแนนเหรอเขาดังจะตายดอม
ก็แหมพี่เบิร์ตพี่เบิร์ตรู้ดีเลยใช่ไหมนี่
คือประกาศขายโทรศัพท์พร้อมภาพพร้อมคลิปในเครื่อง
ดังนั้นเขาก็เลยอยากขายมือถือเครื่องเก่า
จะทำ คอนเทนต์ลงโซเชียล โอ้ยเซ็กซี่เลย แต่อาจจะไม่ได้โป๊ เปลือยนะคะ แต่เซ็กซี่
เป็นพริตตี้ด้วยค่ะสวยเซ็กซี่เลยแหละ
ทีนี้คนก็ไปถามว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่า
นี่รวมถึงพี่ติค่ะนักข่าวของเราไปจ่อไมค์สัมภาษณ์

โพสต์ขายไว้ตอนแรกเนี่ยแนนก็ไม่ได้ตั้งราคานะคะ
อยากให้คนที่สนใจเสนอราคามาได้เลย

เมื่อวานพี่เบิร์ตยังอ่านข่าวอยู่สี่แสนกว่าใช่ไหม สี่แสน

นี่พุ่งไปห้าแสนกว่าแล้วค่ะ แล้ว

ถ้าสมมุติเกิดว่ามีคนเอารูปเอาคลิปในมือถือไป
แล้วเดี๋ยวจะเอาไปทำแบบเป็นเรื่องไม่ดี

เขาไปโชว์ตัวตามร้านอาหารตามผับ
อยากรู้ว่าว่ารูปในมือถือคลิปในมือถือ
ส่วนใหญ่มันเป็นรูปอะไรเป็นคลิปอะไร
ฟังน้องคะแนนค่ะ อันนี้ก็คือเป็น
อะไรที่มันทำให้คนเขาอยากจะซื้อโทรศัพท์

ที่น่าจะเป็นรูปกับคลิปค่ะ
เพราะว่าคนจะรู้ว่าหนูอยู่สายเซ็กซี่เนอะ
คนก็จะเห็นในโซเชียลอยู่แล้วว่าเราเซ็กซี่มาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ก็คืออยากจะเห็นอะไรที่เขาอาจจะรู้สึกว่า
อาจจะพิเศษกว่าที่เราเคยลงในสื่อหรือเปล่า

เขาเลยอยากเห็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
คราวหน้าพี่ติไม่ต้องไปนะผมจะให้ดอมไป
คราวหน้าผมจะให้ดอมไปสัมภาษณ์มา
เออดอมพอทำได้ไหม
ออกไปนอกพื้นที่ แต่ดูแบบนี้ผมไม่ชอบ ไม่ชอบ ไม่ชอบใคร
ไม่ชอบพี่เบิร์ต โอ้นะฮะ
แล้วคือคนไปทักถามเธอจริงนะ
แล้วก็ถามว่ารูปเอ๊ะรูปมันมีอะไรมากกว่านั้นไหม
คือคะแนนบอกว่าจริงมันไม่ได้มีรูปโป๊อย่างอื่นเลย
เพราะว่ารูปที่มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปชุดว่ายน้ำ
ไปเที่ยวแล้วก็ถ่ายคลิปกับเพื่อนแค่นั้นค่ะ
ไม่มีรูปอะไรที่ไม่ดีคนทักมาเยอะมากจริงนะ
แล้วก็ถามว่าสุดท้ายเนี่ยจะขายไหม
น้องคะแนนบอกว่าจริงคุณแม่ดูข่าวอยู่

ลูกคะแนนอย่าขายเลยเดี๋ยวเขาจะเอารูปเรา
เอาคลิปเราไปทำอะไรที่มันไม่ดีแม่เป็นห่วง
ดังนั้นเดี๋ยวมือถือเครื่องนี้แม่เอามาใช้เองละกัน
น้องคะแนนก็เลยบอกว่าก็ไม่ขายแล้วละกัน

เชื่อคุณแม่ดีคุณแม่เตือนแล้วถูกต้องเลยแหละ

ไม่ขาย ไม่ขายก็ไม่มีตังค์ซื้อเหมือนกันเออ